ช่วงเวลาของการค้นหาหมูป่าทั้ง สิบสาม คน
ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ก็มีการสูบน้ำออกจากในถ้ำให้ได้มากที่สุด
เพื่อเปิดทางให้การค้นหาเข้าไปค้นหามันง่ายมากที่สุด
ทีนี้เวลาเราสูบน้ำออกเนี่ยน้ำมันไปอยู่ตามนาข้าวของประชาชน
ซึ่งอยู่รอบถ้ำหลวงรวมทั้งเรือกสวนไร่นา
ทีนี้บางพื้นที่บางจุดประชาชนแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาเสียสละ
อย่างไรก็ตามคือขอให้ช่วย สิบสาม คนได้แต่ว่ามันเกิดความเสียหายขึ้น
ทีนี้ล่าสุดวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเป็นชาวพื้นที่จังหวัดเชียงราย

อีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระ
คือไม่บอกชื่อนะบอกแค่ว่าจำนวนที่จะให้เนี่ยห้าแสนบาท
แจกจ่ายให้เท่ากันสำหรับประชาชนที่ได้รับความเสียหาย
จากการที่เอาน้ำสูบน้ำออกจากถ้ำหลวง
เรียกว่าเสนอออกเงินแต่ไม่เสนอออกนาม อ่านะคะ
ก็บางคนบอกรับแต่บางคนบอกไม่รับเพราะทำด้วยใจนะคะ

โดยหนึ่งในภารกิจสำคัญช่วงนั้นก็คือการสูบน้ำออกจากถ้ำ
ทำให้น้ำหลากไปท่วมนาข้าวของชาวบ้านสร้างความเสียหายค่ะ
ทีนี้วันนี้ล่าสุดมีผู้แสดงความประสงค์มอบเงินห้าแสนบาท

เพื่อเป็นค่าชดเชยชาวบ้านในจุดที่น้ำท่วม
เป็นการตอบแทนถึงความเสียสละ
ทางจังหวัดก็ต้องแจ้งต่อให้กับเจ้าของพื้นที่
ก็คือนายเศรษฐวุฒิปัญญาคำ
เศรษฐวุฒินี่เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองอ้อ
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ให้ไปสำรวจผู้ที่ได้รับผลกระทบ

ได้รับแจ้งเรื่องดังกล่าวให้ชาวบ้านรับทราบเรียบร้อย
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไม่ยอมรับเงินช่วยเหลือค่ะ
โดยสองสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกหนัก
ทำให้ต้องระบายน้ำออกจากถ้ำในปริมาณที่ค่อนข้างมาก
เบื้องต้นก็เลยประเมินผลกระทบประมาณสามร้อยไร่
แต่พอระดับน้ำมันลดลง
ออกสำรวจโดยเกษตรอำเภอ
พบว่ามีชาวบ้าน สิบเก้า รายที่ได้รับผลกระทบ
ในจำนวนนี้ สี่ รายขอค่าชดเชย

ส่วน สิบห้า รายที่เหลือไม่ขอค่าชดเชย

ทั้งสิบสามชีวิตมีค่ามีความสำคัญ
ส่วนพืชส่วนต้นข้าวปลูกทดแทนขึ้นมาใหม่ได้

อ้อในความรับผิดชอบของหมู่บ้านผมนี่เหลือสิบเก้าราย
และมีสิบเก้ามีอยู่ สี่รายนะครับที่ขอความ ขอขอค่าชดเชยนะครับ
เพราะว่าฐานะของเกษตรกร ทั้งสี่รายนั้นก็ฐานะก็ เขารู้อยู่ยากจนนะครับ
ก็ต้องลงทุนไปในบางส่วนนะครับก็ขอค่าชดเชย
อีกสิบห้ารายนั้นจะไม่ขอค่าค่าชดเชยเพราะว่า ตอนแรกนั้นเขาบอก
ทุกสิบเก้ารายเขาพูดในเสียงเดียวกันว่า จะไม่ขอรับค่าชดเชยนะครับ
เพราะว่าในส่วนที่ภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตนี้สำคัญนะครับ
ผมก็ได้ยินคำนี้ผม ตื้นตันใจมากที่ราษฎรและเกษตรกรที่มีฐานะที่ยากจนและพูดอย่างนี้นะครับว่า
ชีวิตคนทั้งสิบสามคนนั้นมันสำคัญสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ
สำหรับพืชต้นข้าวมันสามารถทดแทนขึ้นมาได้

แต่เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มธหนึ่งพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาบอกว่า
ได้รับบัญชาจากนายกรัฐมนตรีมาแล้วบอกว่าต้องเยียวยา
ตามกฎตามระเบียบของข้าราชการ
นอกจากมีค่าเยียวยาแล้วก็จะสนับสนุนเรื่องพันธุ์ข้าว